คุณผู้ชมค่ะที่เชียงใหม่ค่ะมีทหารอากาศเมา
แล้วก็ขับรถเก๋งออกตามหาภรรยานะคะ
คือเขาบอกว่าภรรยาตีตัวออกห่างจากเขา ครับ
ปรากฏว่าไปทะเลาะกับญาติของภรรยาพลเมืองดีไปช่วยไปห้าม
ไปบอกว่าใจเย็นใจเย็นถูกไล่ยิงจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะภาพนี้ค่ะ ประมาณสักสิบห้านาฬิกานิดๆนะคะ ครับ
หน้าร้านสะดวกซื้อค่ะคนก่อเหตุเป็นทหารอากาศเมา
มาตามหาภรรยาที่บ้านญาติแล้วทะเลาะกับญาติภรรยาเสียงดังเอะอะโวยวาย
ออกมาแล้วก็ขึ้นรถเก่งที่จอดไว้แต่ยังไม่ขับออกไปทันทีนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะถือปืนลงมาข่มขู่ด้วยอะ จากนั้นก็ขับรถ วนกลับมา
คือชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วเป็นพลเมืองดีอะนะคุณผู้ชม
เขาก็พยายามจะไปห้ามไปเกาะประตูเอาไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อจะคุยให้ผู้ก่อเหตุใจเย็นใจเย็นๆนะ ครับ
แต่คุณผู้ชมค่ะผู้ก่อเหตุชักปืนยิงใส่พลเมืองดีเลย
นี่นี่ยิงแล้ว แล้วก็จะลงจากรถตามไปยิงซ้ำอีกอะค่ะ
แต่รถมันสตาร์ทอยู่พี่อุ๋ยแล้วเข้าเกียร์ทิ้งไว้เลยไหลไงไหลไปข้างหน้าเห็นไหมคะแล้วทั้งคู่ก็หายเข้าไปในร้าน ปล่อยรถไหลไปเลยก็เดินตามไปยิงเขาต่อ ใช่ค่ะ
พลเมืองดีออกมาเอามือกุมกุมแบบจุดที่โดนยิงอะแล้วยกมือไหว้ร้องขอชีวิต
พี่อุ๋ยขอชีวิต คนเจ็บ อุ้ยตายแล้ว
รีบออกจากร้านไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้าน
คนก่อเหตุเดินตามรถของตัวเองที่ไหลไป

เขาเป็นพลเมืองดีนะเขาหวังดี

เย็นเพราะเขาทะเลาะกับญาติเมียเสียงดังโวยวายไงคะ

แล้วลงจากรถตามไปยิงอีกอะ

นี่นี่ชักเนี่ยเห็นไหมจ่อปืนแล้ว ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จนคนเจ็บเขาแบบกุมท้องเลยเนาะที่เขาโดนยิงแล้วยกมือไหว้
ทหารเหรอ เป็นทหารอากาศค่ะ

ใช่ต้องขยายผลเพิ่มเรื่องของปืนอะนะคะ
หน้าร้านมินิมาร์ทที่บ้านห้วยแก้วหมู่สามตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจและเรียกกู้ภัยค่ะ
นายตินาจองคำอายุห้าสิบเป็นชาวไทยใหญ่
คนนี้คือคนเจ็บก็นำส่งโรงพยาบาลสันทราย

เรืออากาศเอกสันติชัยปัญญาทอง
สังกัดกองบินแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
เขาขับรถหนีไปเลยนะคะคุณผู้ชมไปทางอำเภอแม่แตงค่ะ ครับ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม หนึ่งปลอกตกอยู่กลางถนน
แล้วก็ที่ร้านมินิมาตรมีรอยเลือดหยดเป็นทางยาวเลยค่ะ
ตำรวจสภแม่แฝกก็ติดตามจับกลุ่มเรืออากาศเอกสันติชัยได้ที่ลานจอดรถของสถานีขนส่งอำเภอแม่แตง
พร้อมปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ
แล้วก็ควบคุมตัวไปที่สภ.แม่แฝก ประสานนายทหารพระธรรมนูญ มาร่วมสอบปากคำค่ะ ครับ
คุณผู้ชมคะจากการสอบปากคำเนี่ยนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าก่อนเกิดเหตุเรืออากาศเอกสันติชัยเนี่ยขับรถเก๋งไปที่ร้านมินิมาร์ทไปถามหาพี่สาวภรรยา
เจ้าของร้านที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนคิดว่ากีดกันไม่ให้พบภรรยาคิดว่าไปยุยงให้ภรรยาขอแยกทาง
แต่ไปเจอลูกสาวเจ้าของร้านอายุยี่สิบเจ็ดที่เฝ้าร้านอยู่ ก็พยายามจะไปทำร้าย แต่เหมือนกับว่ามีการถีบกระเด็นแล้วสู้กันขัดขืนกัน
ตัวลูกสาวเจ้าของร้านก็วิ่งหนีไปล็อกห้องล็อกประตูเอาไว้ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วย
นายติหน่าเป็นพลเมืองดีเขาทำงานรับจ้างอยู่แถวนั้น
เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็เลยมาช่วยคุยเกลี้ยกล่อมตัวผู้ก่อเหตุว่าใจเย็นๆใจเย็นๆแต่เนี่ย
กลายเป็นถูกยิงบาดเจ็บ เจ็บหนักนะคะ เจ็บสาหัสด้วยอะ ครับ
ผู้ก่อเหตุก็ขับรถเก๋ง หนีหายออกไปเลยเขาอ้างว่าไปตามหาภรรยาที่สถานีขนส่ง
แล้วตำรวจตามไปจับได้ที่สถานีขนส่งค่ะ
ชาวบ้านบอกกับทีมข่าวว่าทหารนายนี้มาอยู่ในหมู่บ้านได้ เจ็ดแปด ปีไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
แต่ชอบดื่มเหล้า และปัญหาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะคะคุณผู้ชม
ทหารนายนี้ชอบดื่มเหล้าและชอบพกอาวุธปืนเดินไปไหนมาไหนพกปืนตลอด นั่น
คนก็เลยไม่ค่อยกล้ายุ่งไม่ค่อยคุยด้วย ชาวบ้านเขากลัวกันหมดค่ะ
อยากให้โอ้โหคนที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนช่วยหน่อยเถอะ
อย่าให้มันมีเหตุการณ์ซ้ำซากลักษณะแบบนี้แล้วตัวทหารนายนี้อยากจะให้ถูกดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ครับ
เป็นบุคคลอันตรายในหมู่บ้านนะครับ มีใครอยากใกล้นะปอเนาะ ถ้าเจ้าหน้าที่ไปดำเนินจับได้จะดำเนินการอย่างไรของเอาออกไปเลย บางอย่างอยากใกล้ เอาเลยครับตามขั้นตอนก็อยู่ในบ้านนะครับ
ลูกเมียยังมาเคารพแต่นิสัยแกเป็นนักเลงเกเรอะ แล้วก็บกลัวก็ปอถ้าสมมติเป็นออกจากอ่าของมาเอียเจ้า อืม
น่าจะควรมีปัญหาอีกถ้าออกคอกมา ทำเจ้าที่ทำไปตามขั้นตอนแล้วต้องฮือ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเรียกคนในครอบครัวมาพูดคุยนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุเองตัวทหารนายนี้
ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าและข้อหาเรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อหาตามคดีอาญาเนาะ ในส่วนของผู้บังคับบัญชา ครับ
ในส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานของเขาที่เขาทำงานอยู่เนี่ย
จะออกมาตอบเรื่องนี้ยังไงจะลงโทษยังไงบ้างเนี่ย

คือมันเห็นได้ชัดว่าคุณมาในชุดที่ไม่ได้ชุดเครื่องแบบระหว่างปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วคุณพกปืนนะคะแล้วชาวบ้านบอกคุณพกปืนตลอดเวลาเลย
คุณผู้ชมส่งข้อความเลยว่าผู้บังคับบัญชาของทหารนายนี้จะว่ายังไง
ต่อให้เป็นปืนส่วนตัวเป็นบุคคลทั่วไปคุณก็พกปืนไปไล่ยิงเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้โหเรื่องนี้นี่มันนะมันสุดจริงนะเรื่องอาวุธปืนนะ